คู่ที่ดิฉันสนิทสมซะละเกิน
สนิทกับฝ่ายหญิงหรือสนิทกับฝ่ายชาย
บอกคุณผู้ชมไป ทั้งคู่คุณพี

ตอสที่ไหนก็ต้องเห็นพีคพัสริยาที่นั่นค่ะ
ไม่ว่าจะไปบุกป่าฝ่าดงนี่

ด้วยความที่สไตล์พีคนี่แหละค่ะ
ไปเที่ยวกับแฟนก็แบบแต่งขาสั้น

แต่พีคเข้าวงการมาแรกเราก็เห็นเขาแต่งตัวสไตล์นี้ตลอดเนาะ

ไปฟังความหวานจากน้องพีคพัสริยากันเลยค่ะ

สวีทแฮปปี้ดีนะ ดีค่ะก็

ซึ่งอันนี้พี่ก็คุยกับพี่มุกอยู่แล้วว่า
อยากไปที่นี่ก็เลยไปกันนะคะ
แบบเซ็กซี่มากประหล่อแตกสุด

ไฟเขียวไหมคะฝ่ายชายเราแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ
คิดว่าก็ไม่ได้แบบว่าโหอะไรแบบนั้นไม่ใช่
ก็เพราะว่าเราก็แช่น้ำอะเนาะ
มันก็จะมีบางครั้งแบบว่าใส่ขาสั้นอะไรอย่างนี้
สั้นไปไหนเนี่ย ก็จะมีก็จะมีบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนนะคะแต่พีครู้สึกว่าวันนี้เราก็โตขึ้นแล้ว
อยู่ที่กรเทศาอะไรแบบนี้เราโตแล้วด้วยก็จะไปใส่แบบนั้นตลอดเวลา
มันก็ไม่ใช่ ก็ ก็เรียนรู้กันไปค่ะ
ก็เอาใจช่วยนะคะคู่นี้ก็น่ารักส่วนตัวก็ได้เจอกันมากนะคะ
ก็เห็นไหมเขาออกงานก็ยังเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ตามกาลเทศะค่ะ
ก็รอดูนะคะว่าจะได้คลิกได้แต่งงานหรือเปล่า
แต่ว่าเพื่อนที่ฉันคุณตอสนะคะพูดได้เลยเนาะนางก็อยากแต่งงานแหละ
นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องสถาปนิกอยู่นะคะ